ในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาตอนนี้เอง
ก็เตรียมพร้อมแล้วในการปรับเพิ่มการระบายน้ำ
เพื่อจะพร่องน้ำให้น้ำไหลออกมาเรื่อย

หรือปริมาณน้ำใหม่ที่กำลังจะเพิ่มขึ้น
จากปริมาณฝนที่จะตกประมาณต้นเดือนตุลาคมนี้

ถ้ามีการระบายน้ำเพิ่มมาเป็นตัวเลข หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจริง
จะทำให้บ้านเรือประชาชนบางส่วนได้รับผลกระทบ
เพราะว่าน้ำจะเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนี้พร้อมกันนะครับคุณผู้ชม
จากคุณสรอัตรวิรังศรีอรุณผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับเขื่อนพระรามหก
ได้เพิ่มการระบายน้ำจาก สองร้อยสี่สิบ ลูกบาทเมตรต่อวินาที
เป็น สี่ร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
และจะเพิ่มเป็นหกร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาทีในวันพรุ่งนี้
เนื่องจากกรมชลประธานได้มีการผันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา

เพื่อแบ่งเบาภาระน้ำที่จะไหลเข้าสู่ตัวเมืองพระนครศรีอยุธยาครับ
หลังจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้มีการระบายน้ำบางส่วน
ลงสู่ครองชัยนาฏป่าศักดิ์เพื่อผ่านลงสู่แม่น้ำป่าศักดิ์
ประกอบกับเขื่อนป่าศักดิชลสิทธิ์มีการระบายน้ำออกจากเขื่อน
อัตราสองร้อยสี่สิบลูกบาทเมตรต่อวินาที
ส่งผลให้ในขณะนี้นะครับปริมาณน้ำที่ไหลผ่านเขื่อนพระรามหก

เจ้าหน้าที่จึงต้องระบายน้ำออกในอัตรา สี่ร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จากเดิมที่ระบายในอัตรา สองร้อยสี่สิบ ลูกบาทเมตรต่อวินาที
เพื่อรอรับน้ำก้อนใหม่ที่คาดว่าจะไหลมารวมบริเวณ
เขื่อนพระรามหกในช่วงต้นเดือนตุลาคม
อัตราหกร้อยยี่สิบลูกบาทเมตรต่อวินาที
ทำให้ต้องมีการปรับแผนการระบายน้ำเพิ่มขึ้น
โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ที่จะระบายในอัตราหกร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
และจะระบายลงคลองและพีพัฒน์ในอัตรา หนึ่งร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาที
เพื่อระบายออกลงสู่ริมคลองชายทะเลอ่าวไทย
สำหรับพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำในครั้งนี้
แน่นอนว่าเป็นพื้นที่บริเวณท้ายเขื่อนพระรามหก
อย่างอำเภอท่าเรือและอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ลาบรุ่มต่ำ
โดยจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือ
ชุมชนบริเวณวัดสตืออำเภอท่าเรือ

คือการการตอนนี้เราก็จะพยายามเพิ่ม ทุกวัน
วันละประมาณ ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่ก็จะประมาณไม่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพื่อไม่ให้ผลกระทบไม่ให้เกิดผลกระทบต่อ
ทางด้านท้ายน้ำของคลองระพีพัฒน์

ของรพิพัฒน์แยกใต้ด้วยนะครับ
นอกจากนี้ในพื้นที่ตะบนป่าจันทร์

จากขณะนี้บางจุดมีน้ำล้นตลิ่ง

และในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีน้ำเข้าพื้นที่

จะมีการระบายน้ำเป็นหกร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
จากการสอบถามในอำเภอท่าเรือก็ระบุนะครับ
ว่าขณะนี้ได้สั่งการให้ผู้นำท้องถิ่น
เข้าไปให้ความช่วยเหลือประชาชน

และเตรียมนำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้ง
เพื่อสูบน้ำออกจากพื้นที่ด้วยครับ
จากนี้เจ้าหน้าที่ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำ
อย่างใกล้ชิดไปจนถึงกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับ
เนื่องจากจะมีน้ำเหนือไหลเข้ามาสมทบในช่วงต้นเดือน
แต่หากสถานการณ์ฝนเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยา

สถานการณ์น้ำก็จะไม่น่าเป็นห่วง
และนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวแถวรัฐทีวี
รายงานจากวัดสตืออำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยาครับ